มีผู้ที่เขาเป็นเจ้าของห้องเช่าบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงกับผู้เช่าคนนี้ ค่ะ
อยู่ในห้องเช่าเปิดน้ำมีกี่ก๊อกเปิดหมดจนน้ำปลาปลาเนี่ยลงแท้งไม่ทัน
ปั๊มน้ำเสียเนี่ยคนอื่นเขาก็เดือดร้อน พอไม่ให้อยู่ไปล็อกห้อง
มายืนโวยวายอยู่ที่หน้าบ้านเธอเจ้าของห้องเช่าไปดูนะฮะ
เคลียร์เงินอะไรคะ
อย่ามาโวยวายนะไปให้พ้น อย่ามาโวยวายอะไรฉันบอกว่าให้ถอดลูกกุญแจออกเดี๋ยวฉันจะคล้องพ่อไปหาหมอ ถ้าเข้ามาโวยวายอย่างนี้
คือนี่เป็นผู้เช่านะฮะ คุณป้าท่านนี้มาบอกเจ้าของห้องเช่าที่อยู่ที่บ้าน
ออกเถอะ ออกเลยได้ไหม แต่ฝั่งนั้นบอกก็เดี๋ยวสิ้นเดือนสิมันต้อง
เคลียร์กันก่อนเงินทองต่างทางเจ้าของห้องเช่าเนี่ยส่งคลิปนี้
ไปร้องขอความช่วยเหลือผ่านเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ แล้วก็บอกว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าบ้านประมาณสองเดือนแล้วเป็นลักษณะห้องเช่า
นะครับ แต่เขามีอาการคือไม่หลับไม่นอน บางวันยืนใส่ชุดชั้น
ในอย่างเดียวอยู่หน้าห้องของตัวเอง คนเดินผ่านไปผ่านมาเขา
ก็ตกใจ เวลาไปใช้ห้องน้ำในห้องเช่า
มีก๊อกน้ำกี่ก๊อกเปิดทุกก๊อกเปิดทิ้งเป็นชั่วโมง จนน้ำประปาไหล
แท้งไม่ทันปั๊มน้ำเสีย
คนอื่นเขาก็เดือดร้อน แล้วเกือบทุกวันเนี่ยจะมากดกริ่งยืนโวยวาย
อยู่ที่บ้านของเจ้าของห้องเช่านี่ฮะบอกเป็นมาสองเดือนแล้วที่
แรกมาก็ดูปกติดีมีเงินมาวางทำสัญญาทุกอย่างพูดจารู้เรื่อง
แต่ถึงวันนี้เนี่ยเขาบอกเขากลัวเขาไม่อยากให้เข้าไปอีกเพราะเขา
กลัวว่าจะไปจุดไฟเผาบ้านเขา ถ้าเผาห้องเช่าขึ้นมาเนี่ยห้องอื่นโดน
ไปด้วยนะฮะ แต่คุณป้าท่านนี้คุณจ๋าจำศรีวันนี้ผู้สื่อข่าวเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับ เป็นห้องเช่าในซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด เขตบาง
ขน นี่ฮะลักษณะเป็นสองชั้นนะครับมีอยู่สิบห้อง ห้องของหญิงสาวที่
โวยวายหน้าบ้านเจ้าของห้องเช่าอยู่ห้องที่สี่ชั้นสอง นี่ ประตู
ลูกบิดห้องนี่พังแล้วตกลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว ค่ะ ไม่รู้ใครทำ
ในห้องมีขวดน้ำวางทิ้งเอาไว้นะครับ แต่เจ้าของห้องที่อยู่
ในคลิปเนี่ยเราไม่เจอ ความจริงก็อยากจะฟังจากเธอเหมือนกันนะ
เผื่อมีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติม เพื่อนบ้านที่อยู่ห้องเช่าแถวเดียว
กันนะครับบอกว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ วัน
แรกมาเนี่ยไม่มีของอะไรมาเลยมาตัวเปล่า อยู่มาสองเดือนเริ่ม
มีปัญหาโดยเฉพาะการเปิดน้ำทิ้งไว้จนห้องอื่นเขาเดือดร้อน
กันหมดเพราะปั๊มน้ำมันเสีย แล้วชอบตื่นมาตั้งแต่เช้า
มืด ลองฟังดูนะฮะ
มาอยู่คนเดียวมีคนเดียวคุณนายก็บอกให้ฟังอยู่ว่าแกอยู่
คนเดียว เออ อะไรแกก็ไม่มีดอกแกก็นอนพื้น เปิดทิ้งยี่หลีแหละน้ำ
ไหลยายมีน้ำใช้ไหมน้ำไม่ไหลคุณยายอยู่ข้างบนอะ
เขาเปิดน้ำทิ้งวางสิ อ่าก็เลยยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อ่าอีก ค่ะ